เรามาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มสวกันหน่อย
เขามีการตั้งกลุ่มอิสระขึ้นมา
ก็ประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ที่บอกว่าต้องเป็นการแก้ไขรายมาตรา

มายกร่างรัฐธรรมนูลทั้งฉบับ

กลัวว่ามายกร่างรัฐธรรมนุนทั้งฉบับ

จะเป็นเงาของสอสออีกหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามการวิเคราะห์

ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้ยังเป็นวันหยุดชดเชยอยู่นะครับ

ว่าด้วยเรื่องการแก้รัฐมนูล
ว่าด้วยเรื่องสถานการณ์การชุมนุม

ทั้งในวันหยุดสองสามวันที่ผ่านมา
แต่ว่าประเด็นที่ผมคิดว่า

ก็คือเรื่องประเด็นการแก้รัฐมนูล
ในประเด็นที่คุณบุ๊คกลิ่นไปเมื่อสักครู่

ผ่อนคลายลงมาเยอะเลยครับ
สัญญาณชัดแก้รัฐธรรมนูล
รับไม่เป็นประชาธิปไตย
นี่ในหัวข่าวไทยรัฐ หัวรองบอกว่าถ้าบิ๊กตู่ ยังอยากเป็นอีก ต้องไปหาเสียงจากสสเอา
นี่ของไทยรัฐข่าวสดก็มาแนวเดียวกันครับ
สวตั้งกลุ่มอิสระ ยอมถอย ไม่โหวตนายก
ผู้จัดการก็มาแนวเดียวกันเลยหกสิบสว.
เล็งแก้มาตราสองเจ็ดสอง ตัดอำนาจสว ร่วมโหวตนายก
นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญครับ
นัยยะสำคัญยังไงครับเพราะนี่เป็นหนึ่งในหลายประเด็น
ที่กลุ่มเรียกร้องเขาต้องการให้แก้รัฐมนูล

ของสวในส่วนนี้ เพราะในเนื้อหา
ก็คือว่าผู้มีอำนาจตั้งสวชุดนี้ขึ้นมา แล้วให้สวชุดนี้
โหวตเลือกผู้มีอำนาจเป็นนายก เขาจึงคิดว่านี่คือเงื่อนไขของการสืบทอดอำนาจ

จุดประกายยอมถอยออกมาชัดเจนก่อนใคร ที่ผมเคยนำมาขีดเส้นใต้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็คือสววันชัยสอนสิริ
ซึ่งเขาได้โพสต์ในเฟซบุ๊ก นำร่องความคิดนี้มาหลายวันแล้วครับ
เนี่ยซึ่งวันก่อนสววัญชัยก็นี่คนนี้ครับ
ได้ให้สัมภาษณ์ผมว่า สถานการณ์บ้านเมืองวันนี้
กับวันที่คอสชยึดอำนาจ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปมาก
ตอนที่คอสชยึดอำนาจ แล้วมาเป็น รัฐบาลบริหารประเทศเนี่ย
สวเห็นว่าเพื่อให้รัฐบาลคอสชมีอำนาจอย่างต่อเนื่อง
จะได้มาปฏิรูปประเทศด้านนั้นด้านนี้ ฉะนั้นจึงเสนอว่า
ให้ประชาชนลงมติ ในคำถามพ่วง เอาไหมถ้าจะให้สว.
สองร้อยห้าสิบ คนร่วมโหวตเพื่อเลือกนายกด้วย เพื่อเป็นหลักประกันว่าให้รัฐบาลอยู่ต่อเนื่อง
ปรากฏว่า ผลประชามติแล้วคำถามพ่วงข้อนี้ ประชาชนก็ ก็ลงมติมา
จึงนำไปเขียนไว้ในบทเฉพาะการในรัฐธรรมนูญ ให้ออกมาว่า สว.
เลือกนายกได้ คนที่เสนอให้คำถามพ่วง
เรื่องนี้บวกเข้ามาด้วยก็คือคุณสววัญชัยนี่แหละครับ
เป็นคนเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาแต่วันนี้สววัญชัย
ก็มีท่าทีเปลี่ยนไปอย่างที่ว่า สววันชัยบอกสถานการณ์วันนี้เนี่ย
มันไม่ใช่แล้ว ถ้ายังขืนแข็งขืนดึงดัน ที่จะให้คนมีอำนาจ
ร่วมกันเลือกนายกได้ต่อไปอีกเนี่ย ประชาธิปไตยจะตามไล่ล่าสว
สวที่แข็งขืนดึงดันจะต้านสังคมไม่อยู่
แล้วสววัญชัยก็บอกว่าลองให้นึกภาพดู
วันที่ วันที่ ยัตติเสนอแก้รัฐมนูลเข้าสภา
เขาก็จะมีการอภิปราย อภิปรายเสร็จแล้วเวลาโหวตกันเนี่ย
เขาจะโหวตโดยวิธีการก็คือว่า เรียกชื่อขึ้นมาแต่ละคน
ประชุมรัฐสภานั่นแหละตั้งแต่กอไก่ยันไปถึงฮอนกฮูก
ทั้งสองสภา เรียกชื่อขึ้นมาแล้ว
ให้คนที่ถูกเรียกชื่อขานว่ารับหรือไม่รับ
แล้วสวที่เปล่งวาจาว่าไม่รับครับเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นในกระแสสังคมตอนนี้
คุณวัญชัยบอกว่าไอ้คำว่าทัวร์ลงเนี่ยมันน้อยไปครับ
มันต้องเรียกว่านรกมาเยือน
คุณจะเดินถนนได้ยังไง
คุณจะกลับไปต่างจังหวัด
ในสถานการณ์ที่ความคิดคนออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย

หลังจากนั้นเมื่อวานนี้ก็มีปรากฏข่าว
ที่เป็นหัวข่าวไปเมื่อสักครู่นี่แหละ
สวหลายคนก็ส่งสัญญาณว่าเห็นด้วยที่จะตัดอำนาจของสวในการโหวตเลือกนายก
แล้วก็พร้อมที่จะโหวตให้ญัตติ แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผ่านรัฐสภา แล้วอย่างน้อย เสียงต้องหนึ่งในสามคือต้องแปดสิบสี่เสียงขึ้นไป
ฉะนั้นวันพุธวันพรุ่งนี้ไม่ใช่วันพุธวันพรุ่งนี้วันที่แปดกันยาสวเขาจะนัดหารือกันครับ
แต่ว่าประเด็นที่แทรกเข้ามาในความคิดเห็นสวกลุ่มนี้คือ เขาไม่อยากให้มีสสรหรือไม่อยากให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
แต่เขาอยากให้แก้กันเสียในสภาเป็นรายมาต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
เลือกคนนั้นคนนี้เข้ามา แล้วก็สุดท้ายขึ้นมา
สรก็เป็นเงาของสส แล้วพอมาร่างรัฐมนูลกันใหม่
ความขัดแย้งมันก็ไม่จบ การที่จะให้มีสสรมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่
เปิดกว้างไม่มีกรอบเลยเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เป็นเรื่องดีดี
อยู่ในรัฐมนูลปัจจุบันเนี่ย ฉบับปีหกศูนย์เดี๋ยวมันจะหายไปหมด
อันที่หนึ่งอันที่สอง มันจะมีค่าใช้จ่ายตามมามากมายมหาศาล
ในการที่จะให้ได้มาซึ่งสสรแล้วไหนจะนำไปสู่การลงประชามติ
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็สรุปว่าสวบอกรัฐมนูลฉบับนี้แก้ได้
สวน่าจะโหวตให้การแก้ไขผ่านไปได้อย่างน้อยเนี่ยแปดสิบสี่เสียง
แต่จะแก้ยังไงระหว่างแก้เป็นรายมาตราในสภา
หรือแก้โดยมีสสรเข้ามาร่างรัฐมนูลใหม่ทั้งฉบับ
อันนี้ต้องลุ้นกันต่อ แต่อย่างน้อยก็มีสัญญาณชัดเจนครับว่า
สวไม่ขวาง คำถามที่ตามมาคือ
เมื่อรัฐมนูลตามข้อเรียกร้อง อุณหภูมิทางการเมืองมันคงจะผ่อนคลายลงไปได้มาก
ข้อเรียกร้องแต่ว่าข้อเรียกร้องสำคัญสำคัญ เรื่องให้นายกยกลาออกยังอยู่
แต่ว่าอย่างน้อยเช้าวันนี้เราจะได้เห็นภาพเห็นทิศทางว่า
หลังแก้รัฐมนูลแล้วเนี่ย ถ้านายกพลเอกประยุทธ์ลาออก
นายกคนใหม่จะไม่มีสวมาร่วมโหวตแล้ว
จะโหวตกันในเฉพาะบรรดาสอสอพักการเมืองเท่านั้น
ฉะนั้นท่าทีของสววันนี้ ถือว่า เป็นการเปิดฝากาให้ไอร้อน
ระเหยออกมาก่อนที่กามันจะระเบิด
บ้านเมืองเราช่วงนี้ ถ้าไม่ถอยถ้าไม่ยอมกันบ้าง

วิกฤตมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะใหญ่หลวง

ฉะนั้นวันนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมท่าทีของสวส่วนหนึ่ง
ที่อย่างน้อยไม่ขวางและไม่ทำให้อุณหภูมิทางการเมืองร้อนขึ้นกว่านี้
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเรื่องนี้ท่าทีของสวว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ